วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
ในซอยซอยหนึ่งทีแรกคิดว่าตำรวจเนี่ยจะพาผู้ต้องหาไปทำแผน
แล้วจะถูกรุมประชาธรรมไม่ใช่นะครับตำรวจเนี่ยไปช่วยระงับเหตุนะฮะ
มีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในไทยที่ชนบุรีเนี่ย
เขาจะไปเอาเรื่องนะเพื่อนชาวเมียนมาด้วยกันนี่แหละ
ไปไลฟ์เฟซบุ๊ก แล้วไปต่อว่าเขาในขณะที่กำลังระดมทุนบริจาค
ไปช่วยเหลือผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารที่พม่า นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปว่าถึงนางองซานซูจีด้วยไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นอนไหนมันเลยไหน เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
คุณสามารถรู้ได้มั้ยที่รัฐสมัยค่ะ
ก็คุณทำได้อยู่ในหัวงานเองนะฮะจริงดีนี่นี่เนี่ย
หลายเป็นอองซานสามารถโดยน่าจะได้ไม่เห็นรัฐศัตรูสี่
ก็คือแบบนึงนะฮะที่มันเป็นอองซานเรานะครับ

พาไปที่สพเมืองชนบุรีก่อน
เหตุการณ์นี้เป็นซอยหกสิบสามบางทรายตำบลบางทรายอำเภอเมืองนะครับ
คือในหม่องเนี่ยที่ท่านเห็นในกล้องวงจรในภาพจากคลิปเนี่ยนะฮะ
ที่เราทำชื่อไว้ให้เนี่ยก็เป็นแรงงานชาวเมียนมานี่แหละนะครับ
แต่กลุ่มคนที่เขามาพยายามเอาเรื่องเนี่ยต้องการให้ในหม่องเนี่ยขอโทษ
เนื่องจากตอนนี้ยังมีสถานการณ์ต่อต้านการรัฐประหารที่เมียนมาอยู่
นะครับแล้วคนเมียนมาที่อยู่ที่ไทยเนี่ยก็มีการระดมทุนกันเพื่อส่งไปช่วยเหลือ ชาวเมียนมาที่กำลังประท้วงต่อสู้การรัฐประหาร แต่ระหว่างที่กำลังระดมทุนช่วยเหลือกันอยู่ใน Facebook Live เนี่ยนะฮะ
คนที่เขามาเอาเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าในหม่องเนี่ยก็ไปเฟซบุ๊กไลฟ์อีกช่องทางหนึ่งนะฮะของตัวเองนะครับ
แล้วก็ไปต่อว่านะต่อว่าต่อขานเขาว่าจะไปให้เงินทำไมจะส่งเงินไปช่วยเหลือเขาทำไม
แล้วก็ว่าไปถึงนางองซานซูจีด้วยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาตามหากันแล้วจะให้ในหม่องเนี่ยออกมาขอโทษ
พอเจอตัวในหม่องในหม่องก็แบบลักษณะอย่างนี้ฮะ เหมือนกับไม่ขอโทษนะฮะ
กลุ่มคนที่มาเขาก็ไม่พอใจจะเข้ามาเอาเรื่องตำรวจต้องมากันตัวกันออกไปนะครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะชาวเมียนมาที่เขามาอยู่ที่นี่
แล้วเขาเจอเหตุการณ์ที่ในหม่องไปต่อว่าต่อขานเขาเขารู้สึกยังไงนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ยอมรับ
ว่าเขาทำอะไรผิดลงไปเขาเป็นคนที่ไม่ยอมรับ
และทีนี้ทางเราก็เลยมีประชาธรรมนิดหนึ่ง
แต่คนที่เริ่มก็คือเป็นตัวเขาเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ง้างก่อนแล้วก็ด่าก่อนครับผมเขา
ว่าโชคดีฮะตำรวจช่วยเขาทันแล้วไวมากครับ
ไม่อย่างนั้นผมว่ามันต้องแตกอะไรสักอย่าง
ต้องขออภัยสำหรับคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับผม
ขอให้อย่าคิดอย่าเข้าใจผิดสำหรับคนพม่าเลยนะครับผม
ขอความกรุณาด้วยครับขอบคุณครับ